เอาล่ะคุณผู้ชมก็ไปติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
เรื่องราวของที่จังหวัดพิจิตรยังมีมานำเสนออย่างต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมนะ

นี่ไปบุกเมืองชาลวันที่จังหวัดพิจิตรนะครับนี่บึกปักมานี่
เพราะว่าเรานำเสนอเรื่องของพิจิตรมาตั้งแต่ตอนเราไปถ่ายทอดสดกันที่นู่นแล้ว
มาในวันนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปนี่ครับ
หลวงพ่อวิเชียนนะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหาดมูลกระบือ
ซึ่งก็เป็นเกจิชื่อดังแห่งรุ่มน้ำน่านเมืองพิจิตรนะครับ
เป็นพระนักพัฒนาผู้สืบสารการทำข้าวเม่าพอกอันเรื่องชื่อ
และเป็นผู้ที่บุกเบิกฟื้นฟูการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว
ที่สนามลำน้ำน่านหน้าวัดหาดมูลกระบือ
แม้ว่าท่านนั้นจะมรณภาพไปแล้ว
แต่ทางวัดนะครับได้นำสรีระสังขารใส่ลงแก้ว
เพื่อให้คณะศิษยานุสิตได้นามัศกาลสักการะกัน
ติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณวัชรีดวงใสครับ
หุ่นขี้พึ่งจำลองของพระครูพิเชษธรรมคุณหรือหลวงพ่อวิเชียน
อดีตเจ้าอาวาสวัดหาดมูลกระบือ
และอดีตเจ้าคณะตำบลท่าล่อไผ่ขวางอำเภอเมืองพิจิตร
ยังประดิษฐานไว้ภายในกุฏิเดิม
เพื่อให้ชาวบ้านและคณะศิษยานุสิตเข้าไปนามัศกาลสักการบูชา
แม้ท่านจะมรณภาพไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
ท่านเป็นคนพื้นเพชาวบ้านวัดหาดบนกระบือเลยแต่ดั้งเดิม
แล้วก็เขารับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุ อยู่ที่วัดนี้
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดตามลำดับเรื่อยมา เป็นเจ้าคณะตำบล
หลังจากหลวงพ่อวิเชียนได้เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบล

โดยเฉพาะการนำมาซึ่งถนนคอนกรีตและสะพานข้ามแม่น้ำ
ทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่และเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
เมื่อหลวงพ่อได้ได้รับตำแหน่งเจ้าวาดได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลแล้ว
ท่านก็ นำถนนเข้ามาสู่หมู่บ้าน
ซึ่งก็สมัยก่อนนั้นก็ชาวบ้านบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วย
ก็อาศัยบิณฑบาตขอ ก็ได้ถนนเนี่ยมาหลายเส้น
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พยายามติดต่อนำเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาช่วย
สมัยก่อนนี่ไม่มีสะพานก็ใช้ลิฟต์
หลวงพ่อท่านก็ ขอลิฟต์มา
ท่านก็ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาเสนาสนะต่างๆ
ท่าน ได้สร้างซุ้มประตู สอง สองซุ้มเนี่ย
ซึ่งเป็นซุ้มที่สวยงามมากนะดังที่ได้เห็นอยู่
แล้วก็พระเด็จพระคุณหลวงพ่อก็ได้บูรณะ อุโบสถหลังเก่า
ส่วนเงินที่มาจากกิจนิมนต์หรือเงินทำบุญจากพุทธศาสนิกชนและชาวบ้าน
หลวงพ่อวิเชียรจะนำมาพัฒนาวัด
และนำไปเป็นอาหารให้ลิงที่มาอาศัยอยู่ที่วัดทุกครั้ง
ท่านไม่ไม่ไม่สะสมเงินฝากธนาคาร ก็คือนำมาใช้ ในส่วน ทุกอย่างที่ที่มีของในวัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะรับผิดชอบหมดเลย
กระทั่งอาหารลิงอาหารปลาก็ได้อาศัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปรับกิจนิมนต์มา
นั่งอุปชามาเนี่ยท่านก็นำเงินส่วนนี้มาซื้อกล้วยให้ลิงบ้าง

และสิ่งที่หลวงพ่อวิเชียนให้ความสำคัญมาโดยตลอด
นั่นก็คือประเพณีแข่งขันเรือยาว
โดยที่วัดยังเก็บรักษาเรือขุดโบราณที่หลวงพ่อได้ริเริ่ม
โดยให้มีช่างมาขุดเรือเป็นของวัดเองและมีการแข่งขันไว้
อกจากนี้ยังมีรางวัลการันตีอีกหลายถ้วยรางวัล
โดยปกติท่านจะเรื่องเรือยาวนี่ถือว่าเป็น หัวใจของท่านเลย
เพราะท่านเป็นคนอนุรักษ์เรื่องประเพณีการแข่งขันเรือยาวมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ
เป็นเรือที่ พระเด็จพระคุณหลวงพ่อท่านหาพยายามหาไม้มาขุด
ให้โดยเฉพาะช่างนั้นก็เป็นช่างชาวบ้านในหมู่บ้านนี้อีกเหมือนกันครับ
ของตำบลจันยาว เอามาขุด

ปัจจุบันก็มีพระมหาเมธีจันทวังโสหรือพระอาจารย์เมธีเจ้าอาวาสวัดหาดมูลกระบือรูปปัจจุบัน
ก็มาสืบสารปณิธานของพระเด็จพระคุณหลวงพ่อวิเชียน
ทั้งเรื่องการสืบทอดการทอดข้าวเม่าประเพณีแข่งเรือยาวการบูรณวัฒน์พัฒนาหมู่บ้าน
หรือแม้แต่การให้อาหารฝูงลิงกว่า หนึ่งร้อย ตัว
อาตมาภาพก็เห็นว่า วัดท่าบึงกระบือเนี่ยเป็นเป็นเป็นวัดที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดี
ประชาชนมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างดี
เราก็อาศัยความศรัทธาของญาติโยม สืบต่องานของหลวงพ่อได้
ก็ทำสำเร็จแล้วก็เรื่องของซุ้มประตู
ซุ้มประตูก็มาทำเสร็จสมบูรณ์
หลังจากที่หลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว
ถึงแม้การเวลาจะผ่านพ้นมา ห้า ปีแล้ว

แต่ความเลื่อมสายศรัทธาของชาวบ้านยังคงอยู่
สมัยหลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น
ลูกศิษย์ลูกหาที่บวชอยู่ในวัดนี้

ถึงปีก็จะกลับมาก็เรียกว่านามัศกาล
กราบไหว้เป็นประจำโดยเฉพาะงานแข่งเรือ